ไปดูโจรกันต่อเลยนะคะที่จังหวัดสระบุรี
ชาวบ้านบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้มากนะคะ
วันเดียวก่อเหตุข้ามอำเภออำเภอแรกก่อนเลยค่ะที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ส่วนที่พื้นที่ที่สองคืออำเภอเมืองสระบุรีนะคะ
นี่ที่แรกที่ร้านสะดวกซื้อในอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เสื้อส้มเข้าไปแล้วค่ะทำทีว่าเป็นลูกค้าสักพักหนึ่งในวงกลมสีแดง
คุณผู้ชมดูตามไปนะคะวงกลมสีแดงอะค่ะ
ชักปืนลูกโม่ออกมามาขู่น้องพนักงานผู้หญิงที่ประจันหน้ากันอยู่
น้องตกใจวิ่งไปหลบหลังเพื่อนเลยค่ะ
เพื่อนรุ่นพี่นะคะเอาน้องหลบแล้วแต่เพื่อนรุ่นพี่ใจดีสู้เสือค่ะ
ทำไงคะเดี๋ยวลุกขึ้นเลยเดินออกมามาที่เคาน์เตอร์
คุณแล้วก็มานับเงินให้โจรก็ต้องให้แล้วนะ
รักษาชีวิตไว้ก่อนเงินหาใหม่ได้นะคะ
ส่วนชีวิตเนี่ยมันหาใหม่ไม่ได้ถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปแล้วเนี่ยนะคะ
สุดท้ายยื่นเงินไปให้ยื่นเงินไปให้นับไปนับมา
รวมเป็นเงินจุดแรกโจรได้ไป สองพันสามร้อย บาทแล้วมันหลบหนีไปแบบนี้ค่ะ
ยังคุยกันอีกเจรจากันไม่จบเอามาอีกนะ
แล้วสุดท้ายไปค่ะวันเดียวกันค่ะเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะคะ
โจรเสื้อส้มคนนี้รายเดิมสวมหมวกกันน็อกเต็มใบนะคะ
ใส่เสื้อสีส้มแบบนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะคะมาจอดหน้าร้านแล้วก็ไปค่ะ
สักพักหนึ่งเวลาไล่เลี่ยกันไปก่อเหตุก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อในอำเภอ
อำเภอเมืองสระบุรีอยู่ห่างจากร้านแรกเนี่ยไปสักประมาณสิบห้ากิโลเมตร
จุดที่สองได้เงินไปสองพันกับอีกหนึ่งร้อยบาท
เสร็จสองที่เวลาไล่เลี่ยกันโจรเสื้อส้มรายนี้ได้เงินไป สี่พันสี่ร้อย บาท
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะคะตำรวจในสองท้องที่ลงพื้นที่ไป
ดูกล้องวงจรปิดแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะรีบติดตามตัวโจรรายนี้

ต้องรีบแล้วแหละโอ้โหเวลาไล่เรียกกันไปก่อเหตุสองที่อะ
ไม่แน่ใจว่าจะมีที่ที่สามหรือเปล่าอาจจะไม่เป็นข่าวไงเนาะ